หลังพระรามสองเขาเป็นใครบางคนอาจรู้แต่หลายคนไม่รู้

แต่พฤติกรรมอย่างกับมาเฟีย
บุกเข้าในภูวิลล่าวัยรุ่นนั่งอยู่ตบ

มิ้นอยู่ไหนเฮ้ยมิ้นอยู่ไหน
ไม่มีใครตอบเพราะมิ้นไม่อยู่ตรงนั้น

ใช่นะฮะคือตัวเอกต้องไปที่หลัง อ๋อตัวบอ
ตัวบอสอ่ากลุ่มชายชะกันห้าหกคนได้ไหม
คุณผู้ชมเมื่อกี้ได้นับไหม ถือปืนเดิน
สายอาดอาดเข้าไปในภูวิลล่า
ถนนจอมเทียนสายสองตะบนหนองปลือบางละ
ศีรษะของนักท่องเที่ยวที่อยู่ในนั้นพัวพัวพัว นี่ฮะ ไม่เจอใช่ไหม นี่ไง
เอาบัตรประชาชนมาเฮ้ย ยึดบัตรประชาชนเขาได้ด้วยเหรอ นั่นน่ะสิ
นะฮะแล้วก็เดินออกไปขึ้นรถตู้มาหรูซะด้วยมาเอาผาด
สีขาวป้ายทะเบียนสวยซะด้วยแปดแปดแปดแปด โอ้โหแปด
ครับจอดอยู่ข้างหน้าหนึ่งในชายชะกันที่ใช้ปืนนะ
ออกมาที่หลังยิงไอ้รถของนักท่องเที่ยวที่เขาอยู่ข้างใน
เอายิงปั้งปั้งปั้งยิงยางแตกหมดเลยดอม
ประมาณนี้นี่ดูดูแบนแต่แบนแต่หมดเลยแจ๊ดหมดเลย

พเมืองพัทยาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ได้รับบาดเจ็บหัวแตกนะครับปืนตบ
เลือดไหลอาบตัวเลยกู้ภัยประถมพยาบาล
แล้วส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลเมืองพัทยา

ไม่ไปก็ไม่ไป ไปดูหน้าภูวิลล่าหน่อย พบรถเก๋งสามคัน
ล้อทุกคันถูกยิงรั่วหมดที่ผมบอก อะใกล้กันครับ ค่ะ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสามปลอกตกอยู่
มีหัวกระสุนหัวหนึ่งนางสาวเออายุยี่สิบเอ็ด
เป็นแฟนของนายปริญญาซึ่งถูกตบด้วยปืน
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุพวกหนูก็นั่งกิน
กินเบียร์กันอยู่ข้างสระในภูวิลล่าเนี่ยกำลังฟินเลย
อืมมีกลุ่มชายชะกันถือปืนติดไอ้นี่ด้วยนะ
ติดที่เก็บเสียงอะ เอ้ยเข้ามา ไซเลนเซอร์นะ
โอ้โหจ่ออะไรเปล่าจ่อหัวน่ะนั่งอยู่แบบนั้นน่ะค่ะ
ตอนนั้นโดนจ่อนึกว่าโดนแล้ว นั่งกินเบียร์เอาเท้าจุ่มน้ำอยู่
ปืนมาจ่อหัวน่ะหนึ่งในคนร้ายใช้ด้ามปืนตบพัวก็ให้
กลุ่มเพื่อนผู้ชายตบแบบเรียงตัวเลยนะ ถามมิ้นท์อยู่ไหน
แล้วใช้ปืนบังคับพาไปค้นห้องไปค้นห้องดิ นะฮะ
คือเขามีสิทธิ์อะไรในการยึดเพราะว่าพอยึดมาแล้วนะเขากระทืบ
กระทืบเสร็จให้โทรศัพท์มันแตกใช่ไหมเอาหย่อนลงชักโครกทิ้งกดน้ำอะ

เออแล้วขู่ด้วยอย่าโทรศัพท์แจ้งตำรวจนะ
แล้วเมื่อไม่เจอคนชื่อมิ้นก็ยึดบัตรประชาชนไป
ของแฟนกับของพี่สาวคนในกลุ่ม
แล้วบอกอย่าแจ้งความที่จะจะฆ่าเสียให้ตายนั่น
หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดและพยานบุคคลในที่เกิดเหตุทราบ
ว่าผู้ก่อเหตุคือนายจิระโรธวัฒนะ รังพระรามสองรู้จักป่ะ

ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นคนที่บุกเข้ามา
ในภูวิลล่าเป็นคนสุดท้ายเสื้อขาวเนี่ย
เดินผ่านไปแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย

เบอร์สามสิบสามนะครับ
พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับ

เจ็ดข้อหานักเป็นเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
ทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียวบุกลุก
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะ

อยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมหลักฐานออกหมายจับ
ติดตามตัวมาดำเนินคดีนี่คือโฉมหน้าหลังพระรามสองครับ
เรื่องอุกอาจขนาดนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดดูถึงขนาดบิ๊กโจ๊กไปเองอะ
รองผบตร เออพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฮ้ยคุณปล่อยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในท้องที่ได้ยังไง
นี่เสียงในฟิล์มนะ ไปติดตามด้วยตัวเองเลยบิ๊กโจ๊กบอก
สอบปากคำไปแล้วแปดปากส่วนสาเหตุไม่ขอเปิดเผย

ตาม ตาม ท้องเรื่อง อะถูกเรื่องถูกเรื่องมันจะเสียรูปคดี จะ เสียรูปคดี
สำหรับผู้ก่อเหตุนะเคยก่อเหตุโอ้โห
อ่าสั่งเร่งขยายผลคดีนี้แบบคู่ขนานไปเลยมีทำที่อื่นด้วยหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับไอ้มิ้นนะคุณผู้ชม ไอ้มิ้นคนที่คนที่ หลังหาหาไม่เจอผู้สื่อข่าวได้คุยค่ะ อ้าว ที่หลังหาตัวอยู่นะ
มิ้นอายุยี่สิบสามมิ้นบอกว่าโอ้โห ผมรู้ตลอดเวลาแหละที่พวกนั้นเข้ามาเนี่ย ครับ
ผมเห็นท่าไม่ดีผมปีนกำแพงหนีออกไปก่อนออกด้านหลัง
ทำให้เพื่อนต้องรับเคราะห์แทน
ดูสิว่าดูสิว่า
ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปเนี่ย
กี่วันจับได้ กี่วันจับได้ นับถอยหลังเลย อืมอืม ค่ะ เออ
เอาผาดใช่ไหม เอาผาด แปดแปดแปดแปด
เดี๋ยวรอตามเรื่องนี้ต่อนะคะน่าจะมีความคืบหน้าวันนี้ด้วย